ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เรียนรู้คนใกล้ตัว
คนคุ้นเคยมานานจะพบรักคนที่มีความรู้สูงกว่า
คนมีคู่ชีวิตรักสุขสมรื่นรม สุขภาพจะเป็นโรคเกี่ยวกับโคนขา
กล้ามเนื้อ ปอด ตับ โรคภูมิแพ้ โรคหืด หาก
รีบพบแพทย์ ปล่อยไว้จะมีอาการรุนแรง ระวังอุบัติเหตุ บาดเจ็บหัวเข่า การเงินจะทำให้อึดอัด
หาเงินมาจับจ่ายไม่ค่อยทันแต่เป็นจังหวะดีแห่งโชคลาภเข้ามา
เจรจากู้ยืมมีโอกาสได้จะขายทรัพย์สินที่มีราคาเอามาใช้
การงาน หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานสามัคคีดี สนับสนุนให้พัฒนาไปสู่ความสำเร็จ
ผู้ใหญ่ให้การหนุนหลังเป็นช่วงแห่งความสำเร็จด้านการงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์